มาดูความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับนายเปรมชัยกนสูตรกับพวกรวมสี่คนที่เข้าไปล่าสัตว์ป่าเข้าไปฆ่าสัตว์ป่าโดยเฉพาะเสือดำในป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ
ล่าสุดตำรวจได้เปิดเผยให้เห็นเขาลางหลักฐานการเอาผิดกับนายเปรมชัยและพวกไว้หลายประเด็น
ซึ่งจะมีประเด็นใดบ้างนั้นไปติดตามจากรายงานครับ
หลังจากมูลนิธิสืบนาคเสถียรออกมาแถลงการพร้อมตั้งข้อสังเกตถึงความคืบหน้าในคดีเจ้าสัวเปรมชัยพร้อมพวก
ทำการเข้าป่าล่าสัตว์ในป่าทุ่งใหญ่พร้อมขู่หากผลคดีปรากฏว่านายเปรมชัยไม่มีความผิด
จะมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่โดยเฉพาะการเรียกร้องต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อขอให้เปลี่ยนทีมทำคดี รวมไปถึง ขอย้าย โอนให้ ทางกรม สอบสวน คดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ระบุชัดเจนเกี่ยวกับ ข้อหาการ ทารุณกรรม
รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ มาฝากตำรวจที่รับผิดชอบคดี
ที่มีพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นหัวหอกที่ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นว่าไม่ขัดข้อง
หากจะมีการเปลี่ยนคณะทำงานเกี่ยวกับคดีนี้ พร้อมยืนยันการดำเนินการทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย
พร้อมมั่นใจว่าเร่งรัดติดตามคดีได้โดยเร็วที่สุด พร้อมเผยความคืบหน้าขณะนี้
กำลังรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ว่าเนื้อสัตว์ที่พบเป็นเนื้อของสัตว์ชนิดใด เนื่องจากผ่านไปกว่า สาม สัปดาห์
ยังไม่ได้รับสรุปรายงาน ส่วนการดำเนินคดีฐานติดสินบนเจ้าพนักงาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยว่า วิเชียร ชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
ยังไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติม ส่วนที่นายเปรมชัยและพวกให้การว่า
ซื้อเนื้อสัตว์จากที่อื่นเข้าไปประกอบอาหารพลตำรวจเอกศิวรายืนยันอย่างหนักแน่นว่าฟังไม่ขึ้น
เพราะหมู่บ้านที่อยู่ใกล้สุดห่างไป ห้าสิบ กิโลเมตร ประกอบกับพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ปิด
ไม่อนุญาตให้มีการจำหน่ายสินค้า มาดูอีกหลักฐานเด็ดคือผลการตรวจพิสูจน์อาวุธปืนสามกระบอกที่ยึดได้ในที่เกิดเหตุ
โดยพลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุข ผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางยืนยันว่า
อาวุธปืนทั้งหมดเป็นของนายเปรมชัยจริง ส่วนลูกกระสุนปืนที่ทำให้เสือดำตาย เป็นลูกกระสุนลูกปลาย
ที่สามารถบรรจุในปืนลูกซองขนาดเบอร์ ยี่สิบ ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับหนึ่งในสามกระบอกที่ตรวจยึดได้
ส่วนวิถีกระสุนที่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานเข้าไปจำลองในที่เกิดเหตุก่อนหน้านี้ไม่สามารถระบุได้
จะเดินทางลงพื้นที่เพื่อทำการสอบปากคำหัวหน้าวิเชียน
เพื่อนำข้อเท็จจริงทั้งหมดมาประกอบสำนวนการสอบสวน
โดยพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชา ผู้บังคับการปปปยืนยันว่า
กรณีคลิปเสียงหลักฐานการติดสินบนเจ้าหน้าที่ที่หายไปนั้น
ไม่มีผลกระทบต่อการแจ้งความเอาผิดกับนายเปรมชัย
เพราะคดีนี้หากมีเพียงหัวหน้าวิเชียนยืนยันคนเดียว
ก็สามารถเอาผิดได้แล้ว
อีกคดีแม้ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับกรณีล่าสัตว
แต่เป็นเรื่องของการครอบครองงาช้าง
ที่ล่าสุดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
นำเอกสารหลักฐานการตรวจสอบงาช้างมามอบให้กองบังคับการ
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือปทศเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนางคณิตาวิทยานันท์
ภรรยาของนายเปรมชัยกรณสูตร

หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจยึดงาช้างได้จากบ้านของนายเปรมชัยจำนวนสี่กิ่งหรือสองคู่
จากการตรวจสอบงาช้างด้วยเทคนิคทางนิติวิทยาศาสตร์พบว่า
งาช้างดังกล่าวไม่ใช่งาของช้างไทย
แต่เป็นงาช้างแอฟริกา
โดยเจ้าหน้าที่กรมอุทยานจะแจ้งความในข้อหาครอบครองสัตว์ป่าสงวน
สัตว์ป่าคุ้มครองซากของสัตว์ป่าสงวน
และซากของสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

ผลคดีที่ตำรวจดำเนินการจะตรงใจสังคมที่คาดหวัง

หรือถ้าไม่ได้เป็นไปตามที่สังคมคาดหวัง

ต้องมีคำตอบที่ถูกต้องและเป็นที่ยอมรับ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน